เวลาเราไปจับจ่ายซื้อของในตลาด

อย่าวางของที่ซื้อแล้วไว้ในตะก้าหน้ารถนะ

ไม่ได้เพราะโจรยังไงเขาจดจ้องอยู่แล้ว
คุณผู้ชมเห็นไหมฮะคนใส่เสื้อสีขาวขี่มอเตอร์ไซค์แห่
ถ้ามาเปิดเนี่ยไอ้เบาะรถตัวเอง แล้วเดินจดจดจ้องนี่ อะ อ้าว
โอ้โหผู้ชายน้ำเงินเกือบหันไปแล้วแล้วดูนะ
แล้วคนเสื้อขาวนะ มองไปมองมา ค่ะ
เห็นทุกคนเผลอลูกค้าก็มัวแต่ซื้อของหยิบไปแล้วครับ
คือมันเป็นมุมบังอยู่นะ ลูกค้าบังอยู่นะโอ้ยคุณ
และจังหวะที่ผู้เสีย หายผู้ชายเสื้อน้ำเงินหันไปพอดี อ้าว เอ
แต่ไม่ทันเห็นว่าคนนี้เขาหยิบของไปแล้ว
ไอ้ที่หยิบไปโทรศัพท์มือถือนะครับ
นี่คุณผู้ชมฮะและผู้ก่อเหตุไม่ได้ก่อเหตุครั้งเดียว
จุดเมื่อกี้ละหนึ่งนะเขาก่อเหตุกี่ครั้งรู้ไหมคุณ
ครั้ง วงจรปิดจับภาพได้เกือบทุกครั้ง อุ้ย
บางมุมดูไกลหน่อย บางมุมใกล้หน่อย ค่ะ
แต่ไอ้มุมแรกที่เราให้ดูนะใกล้สุด และเห็นชัดเจนสุดนะฮะใช่ นี่นี่
คุณผู้ชมฮะโอ้โหนี่ไปก่อเหตุทุกร้านทุกที่เลยคุณนะ
อะไรที่พอไปจดจ้องแล้วมองเห็นใครเขาทิ้งของไว้ตะก้าหน้ารถ

มือถือเอ่ยกระเป๋าตังค์เอ่ย
ครับหยิบไปแล้วก็ขี่หนีทันทีนะครับ
ผู้ชายคนนี้ก่อเหตุในพื้นที่ของสพวิชิตอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต
ในลักษณะเดียวกันนี้แหละฮะห้าครั้ง
นี่ครับอันนี้ก็เร็วเหมือนกันนะคุณนะ
เห็นไกลหน่อยเดี๋ยวจะเห็นอันนี้เหมือนไม่ได้ใส่เสื้อสีขาวแล้ว
ใส่เสื้อสีน้ำตาลเดี๋ยวดูนะเขาวิ่งมาขี่รถจักรยานยนต์เขาทันที

เข้ามาแจ้งความกันจำนวนมากนะครับทำให้ตำรวจ
พวิชิตเจ้าของพื้นที่ก็ต้องตามสืบหา
ออกหมายจับผู้ก่อเหตุในข้อหารักทรัพย์แล้วก็สามารถจับกลุ่มตัวได้แล้วนะฮะ
ผู้ก่อเหตุก็คือนายชัยยุทธ์อายุสี่สิบเก้าปี
นี่ถูกรวบถูกล็อกไว้แล้วนายชัยยุทธยอมรับว่าผมเนี่ยแหละเป็นบุคคลเดียว
ไม่ว่าจะใส่เสื้อขาวนี่ขี่มาตรงนี้ไม่ว่าจะใส่เสื้อสีน้ำตาลเห็นไกล
แต่ผมหมดเลยครับผมก่อเหตุมาห้าครั้งจริงนะครับ
ก่อเหตุลักษัพตามคลิปที่เป็นหลักฐานฮะ
ตำรวจควบคุมตัวเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะ
นี่ไปฉกฉวยเอาจากตะก้าหน้ารถช่องเก็บของที่รถมอเตอร์ไซค์ใช่ไหม